ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวของการสร้างอาชีพนะ
ไปที่นครสวรรค์นะคะคุณผู้ชม
เรียกว่าหน้าแรงแบบนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อชาวนาที่เขาไม่ได้ทำนา
เพราะเขาหันไปปลูกถั่วลิสงสร้างรายได้เป็นอย่างดีค่ะ
ใครอยากจะไปปลูกบ้างต้องศึกษาดูนะ
ไปดูเกษตรกรที่เขามีอาชีพทำนานอกเขตชนรับประทานมันก็จะมีน้ำน้อยใช่ไหม
ตอนนี้เขาก็เลยต้องหันมาปลูกถั่วลิสงทดแทนการทำนา
หลังจากที่น้ำในพื้นที่เนี่ยน้อยลงมีปัญหาภัยแรง
บ่อน้ำแล้วก็แหล่งกักเก็บน้ำเนี่ยใกล้ลดน้อยลงไปด้วย
นี่คือต้นถั่วลิสงคุณผู้ชมครับเห็นเมื่อสักครู่เขียว
เห็นเขียวนี่คือต้นถั่วลิสงหลายคนเคยทาน

มันก็เป็นพืชล้มลุกแบบนี้

แต่ช่วงที่น้ำลดลงก็คิดว่าเอ๊ะอนาคตเนี่ยอาจจะทำนาไม่พอแน่เลยน้ำน้อยแบบนี้ทำยังไงดี
ลูกถั่วลิสงแล้วกันเพราะว่าก็มีความต้องการเยอะถูกไหม

ถั่วลิสงใช้น้ำน้อยกว่า
อายุประมาณสามเดือนก็สามารถเก็บผลผลิตส่งขายได้แล้ว
แล้วก็ขายได้ในราคา๒๐๒๕บาทต่อกิโลกรัม
ลูกถั่วหนึ่งไร่เนี่ยนะคะจะได้ผลผลิต หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม

เขาขายกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทใช่ไหมครับ

เขาปลูกหนึ่งไร่ก็จะได้ประมาณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท

บาทแล้วเขาปลูกกี่ไร่ล่ะนี่แค่ไร่เดียวได้สี่หมื่น โอ้
นะเป็นอีกหนึ่งอาชีพเป็นอีกหนึ่งช่องทางการสร้างรายได้ในช่วงที่น้ำลดน้ำแรงแบบนี้
ก็สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้เลยนะ
ก็ถั่วลิสงจริงแล้วมันก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับ
หลายคนที่ชื่นชอบที่จะทานนะครับ
ก็มีสารโคลีนก็บำรุงสมอง
บำรุงสายตาแล้วก็ยังมีสารที่เอาไว้ต้านป้องกันมะเร็งด้วย
มีเอ็นไซด์ที่มีชื่อโปรตีเอสอะไรสักอย่าง
ผมจดมาแต่ผมอ่านไม่ออก

ไหนไหน มีโปรตีนถั่วก็มีโปรตีน เออทำไมผมเป็น

โปอะไรสักอย่างอะเออ

อะไรเนี่ยแต่ว่ามันเอาเป็น

แล้วก็บำรุงสมองบำรุงสายตาด้วย